สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
รวมถึงกรุงเทพมหานคร คงตื่นมาได้เจอกับสายหมอกบางๆปกคลุมทั่วบริเวณเลยนะครับ
นอกจากมีสายหมอกแล้วอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวรวมไปถึงมีสายฝนโปรยปลายเล็กน้อยที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
จากก่อนหน้านี้บริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังถอยร่นออกไปนะครับ
จึงทำให้ความชื้นนั้นเข้ามาแทนความชื้นเหล่านี้นั้นก็ทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นในยามเช้านะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เองความเชื่อเหล่านี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าในอีกไม่กี่วันความชื้นเหล่านี้ก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาได้หลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองไทยของเรานั้นจะเป็นอย่างไร
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้มาจนถึงณขณะนี้นะครับ
มีกลุ่มฝนที่น่าสนใจ สอง จุดด้วยกันจุดแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับอีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จุดนี้มีฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับหลังจากนี้กลุ่มฝนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง
โดยปัจจัยสำคัญก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวจากดีเปรสชันที่ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของเวียดนาม
เข้าสู่กัมพูชาแล้วก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเมืองไทยของเรา
หลังจากนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือนะครับ
นั่นก็หมายความว่าจุดที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่ผ่านก็จะหอบฝน
แล้วก็เหนียวนำเอาความชื้นที่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาด้วย
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูการคำนวณลักษณะการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
พื้นที่สีเขียวเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นพื้นที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
เหลืองคือฝนตกหนักนะครับสีเขียวคือตกปานกลาง
จะสังเกตว่าในช่วงหลังสองทุ่มนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนนั้นเริ่มมีการขยับมาตอนกลางประเทศนะครับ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

จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นลงนะครับ
อากาศที่เย็นลงแบบนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับความชื้นที่
ก่อนหน้านี้ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศไทย
เพราะว่าจะทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
และแน่นอนถ้าหากบริเวณไหนมีฝนตก
ประกอบกับมวลอากาศเย็นที่ แผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
มีการคาดการณ์ว่าอาจจะทำให้อุณหภูมินั้น
เย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิกันบ้าง

คาดการณ์ว่ามีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
อาจจะเยอะหน่อยช่วงวันอังคารไปจนถึงวันพฤหัสบดี
อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
ต่ำสุดคาดการณ์ว่าพื้นราบจะอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียต

ฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์

แต่ว่าอุณหภูมินั้นไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียต

ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวใช้ชีวิตกลางแจ้ง
จะต้องเฝ้าติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ